ปกติเวลาที่เราเล่าข่าวเราจะเล่ารถที่ล้อหลุดเนี่ย
จะเป็นพวกรถอะไรรถใหญ่รถบรรทุกรถสิบล้อ
แต่คราวนี้ล้อมอเตอร์ไซค์หลุดแล้วมันจะเป็นยังไงลองดูหน่อยไหมคะอุ้ย
คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมันเป็นจังหวะที่ล้อหลุด
มุมกล้องตรงนี้อาจจะเห็นยังไม่ค่อยชัดแต่เห็นแล้วนะว่าล้อมันหลุดออกมา
หลุดข้างข้างกระบะเลย ใช่ค่ะแต่อีกมุมหนึ่งที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
เป็นจังหวะที่ไปชนกับกระบะ อะ ใช่ แล้ว มอเตอร์ไซค์มันมีอยู่สองล้ออะ
แล้วอะค่ะแล้วก็กลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้อันนี้มุมจากหน้ารถกระบะเนี่ยนะคะ
โอ้โหซึ่งวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ทุกมุมเลย
คุณผู้ชมเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานช่วงค่ำๆเนี่ยนะคะ
รถเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้ไปกระแทกกับกระบะ
ไปกระแทกกับพื้นถนนแล้วดูสิคือเขาก็รีบลุกขึ้นนะ
เดินไปหยิบล้อรถที่กระเด็นไปอยู่ตรงข้างทาง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนจรัญญานนท์ค่ะที่บางวัวบางปะกงฉะเชิงเซานะคะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยชาวบ้านเขารีบไปช่วยเลย
รถมอเตอร์ไซคันสีม่วงคันนี้ต้องรีบไปเอามอเตอร์ไซค์เข้าข้างทางก่อน
ส่วนคนขี่อายุสิบแปดค่ะซึ่งคนขับกระบะคู่กรณี
เขาบอกว่าอุ๊ยน้องน้องเจ็บมากไหมเนี่ย
ผมไม่ได้เอาความเอาผิดอะไรกับใครนะ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ที่พุ่งมาชนรถผมเนี่ยมันโดนแค่ยางล้อรถผมแค่นั้นเอง
ตัวรถผมมันไม่ได้บุบมันไม่ได้เสียหายอะไรเลย

ใครอยากจะให้ล้อมันหลุดออกมา อืม
ตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์เองก็ไม่รู้นะว่าล้อมันจะหลุดมาแบบนี้
แล้วหลังจากเกิดเหตุเขาก็ยังรีบพยายามลุกไปไปเก็บข้าวของที่เขาเพิ่งซื้อมา
เอาไปจัดการกับล้อคือไม่อยากให้ขวางทางไง
กลัวว่ารถคันอื่นตามมาแล้วจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ถามว่าเพราะอะไรทำไมล้อมอเตอร์ไซค์มันถึงหลุด
นี่ขนาดเพิ่งไปเปลี่ยนล้อมานะ
ใช่ ตอนใส่ล้อใส่แน่นเปล่า
นี่ไงพี่ใส่ล้อขันน็อตอาจจะไม่แน่นล็อกล้ออาจจะไม่แน่น
แล้วพอขี่ออกมาเนี่ยล้อมันก็เลยหลุดออกมาแบบนี้
แต่คนขับกระบะก็เข้าอกเข้าใจเนอะ